คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวเรื่องของชายคลุ้มคลั่ง
ที่เขาเอามีดไอ้มีดสปาต้ายาวคุณไปฟันท้ายทอยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมแล้วปรากฏว่าเขา
หนีเข้าไปกักตัวเองเนี่ยอยู่ในบ้านคือเจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมนานเหลือเกินจนสุดท้ายต้องให้ญาติมาช่วยพอญาติมาช่วยพูดเจ้าตัวเนี่ยยอมมอบตัวมันก็มีสาเหตุไปอีกนะว่าเพราะอะไรถึงทำถึงขนาดนี้มันเป็นแค่จากอาการคลุ้มคลั่งจริงหรือเปล่าด้วยนะคะก็แน่นอนว่าตัวคนก่อเหตุก็คือนายคมสันนั่นแหละค่ะนายคมสันพันพรหมอายุสามสิบสองปี
หลังจากที่เอามีดไปฟันตัวผู้ใหญ่สวัยนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็เข้าไปหลบอยู่อย่างนั้น
ทีนี้ตอนหลังเจ้าหน้าที่ไปตามญาติมาเกลี้ยกล่อมใช้เวลานานสี่ชั่วโมงสุดท้ายเขายอมมอบตัว
ทีนี้จะเล่าก่อนคุณผู้ชมก่อนที่จะมาเกิดเหตุกับผู้ใหญ่สวัย
วันที่สองพฤศจิกาตัวเขาทำร้ายแม่ตัวเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือแม่เนี่ยเลือดท่วมตัวเลยเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล

พอมาวันที่สี่กลายเป็นมีคนเห็นเขาไปจุดไฟเผาตู้ควบคุมสัญญาณโทรศัพท์มือถือหลังบ้าน
พอชาวบ้านไปช่วยกันดับไฟผู้ใหญ่ก็เนี่ยก็จะมาดับไฟด้วย
แล้วเขากลายเป็นเอามีดนั่นแหละไปฟันผู้ใหญ่จนถึงแก่ความตายเลยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมมันมีการเปิดคลิปออกมา
ขณะที่ตัวผู้ก่อเหตุนายคมสรรเนี่ยมีการไลฟ์เฟซบุ๊ก
ไปเผาตู้สัญญาณโทรศัพท์ในคลิปเนี่ยลักษณะพูดลิ้นรัวเลย
ถามหาผู้รักษาเสาโทรศัพท์และสาเหตุที่เผาสารสัญญาณ
คาดว่าโกรธที่มีการมาจัดตั้งเสาในที่ดินของเขา
อะเดี๋ยวลองดูกันหน่อยค่ะ
โทรหาเป็นหยังจะมารับ เออ มึงไงขอให้เขาขอต่อยหอยแขนขึ้นได้นี่ มานี้เงินกับว่าเขาบัญชีกูพร้อม นี่จะ ส่งหลักฐานมา มาหากู
โอ้เนี่ยก็เลยอาจจะเป็นเหตุหรือเปล่านะเพราะอันนี้
เป็นการไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊คของเจ้าตัว
ทีนี้ทางด้านของนายกอบตนวลทองอินค่ะ
นายอรุณลุนพิจิตรนะคะบอกแบบนี้ว่า
หลังจากที่ได้ร่วมทำงานกับผู้ใหญ่บ้านสวัยมานานเนี่ย
ก็รู้แหละผู้ใหญ่เนี่ยเอาจริงเป็นคนดีนะ

ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่เคยเป็นสมาชิกอบตด้วยนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวทางอบตและทางอำเภอจะให้ความช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้ใหญ่สวัยค่ะ
เนื่องจากเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่

ตำรวจสภกู่แก้วก็ไปสอบสวนนะคะ

คมสรรบอกก่อนก่อเหตุเขาเสพยาบ้าไปสองเม็ดคุณ
และสาเหตุที่ฆ่าผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าแค้นส่วนตัว

ตอนนี้แจ้งถูกแจ้งข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็เป็นเรื่องของการพกพาอาวุธมีด
ตำรวจบอกอะส่างเมาเดี๋ยวจะนำตัวไปทำแผนนะคะ

เพราะผู้ใหญ่หลายคนรักแล้วเขาบอกว่าเป็นคนดี
อาจจะถูกรุมประชาธรรม
ก็มาก่อเหตุแบบนี้นะฮะแล้วก็มีคนตายด้วย
ก่อนนั้นก็ไปทำร้ายแม่ด้วยแม้ว่าแม่จะบอกว่าแม่ล้มเอง
เพราะรักลูกก็ตามเหตุการณ์นี้